อันนี้ในโลกออนไลน์เขาบอกว่าเออมุมดีๆมุมน่ารักแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
คือไปเห็นคนน่าจะเป็นคนเร่ร่อนเดินอยู่ข้างทางแล้วเขาใส่เสื้ออย่างเดียว

ทีนี้คนที่เขาขับรถผ่านไปเขาก็บอกว่าเอ๊ะ นั่นไม่ได้ใส่กางเกงใช่ไหม
เขาเอาชุดนอนของเขาที่ติดมาในรถไปยื่นให้กับผู้ชายคนนี้
และไม่ใช่แค่นั้นยัดเงินใส่ในมืออีกด้วยค่ะ
เหตุการณ์นี้พาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะคะคลิปคลิปนี้
หลายคนดูแล้วบอกว่าเออรู้สึกอบอุ่นใจค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชม ไม่ใช่แค่ให้เฉยแต่เรียกว่าใส่ให้ด้วยค่ะแบบนี้
มันดีต่อใจมากนะข่าวนี้นะ ใช่

คือชายเร่ร่อนคนนั้นเขาน่าจะเป็นคนพิการด้วยแหละ

ทีนี้พอพลเมืองดีไปเห็นก็คือแบบให้ยกแขนแล้วก็สวม เสื้อให้เลย อ๋อ

อชุดนี้เขาเอาติดรถไปพอดีแล้วเห็นไหมเสื้อตัวเก่าเอาทิ้งขยะไปเลยค่ะ

เออเรื่องราวดีแบบนี้ค่ะโซเชียลชื่นชมนะคะผู้ชายคนนี้ที่ใช้คำว่าแต่งตัวอยู่ก็ได้
แต่งตัวให้กับชายเร่ร่อนเดินอยู่ข้างถนนเพราะว่าชายเร่ร่อนคนนั้นที่แรกเขาก็ใส่เสื้อยืดแบบมอมอตัวเดียวอะ
ไม่ได้ใส่กางเกงด้วยพอมาเจอคนใจดีเหมือนกับว่าไปยืนรอเลยนะ
แล้วก็เอาชุดนอนของตัวเองไปเปลี่ยนให้ทิ้งเสื้อตัวเก่าลงถังขยะชายเร่ร่อนคนนี้เขาก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรอะค่ะ

อันนี้คือภาพตอนที่เขาถ่ายเป็น ภาพนิ่งเอา ไว้นะว่าเห็นชายเร่ร่อนเนี่ยใส่แต่เสื้อแล้วไม่ได้ใส่กางเกงยืนอยู่ริมถนนแบบนี้คือเขาบอกว่าเขากำลังจะขับรถไปหาลูกแล้วก็แฟนก็ถามบอกว่าเห็นคนเดินข้างทางไม่ใส่กางเกงไหม อา อาอา
เอามือดึงเสื้อข้างหน้าไว้เห็นก้นเลยทีนี้เราก็เลยตอบไปว่าไม่เห็นนะแล้วก็ตอบไปว่างั้นก็จอดรอละกันถ้าเกิดว่าไม่ใส่จริงๆอะเอาชุดนอนที่เตรียมจะไปนอนกับลูกเนี่ยให้เขาไป เถอะเพราะว่าคิดในมุมเราไงถ้าเกิดว่าเราต้องมาเดินแบบไม่มีกางเกงก็คงจะอายเหมือนกันทีนี้ตอนที่ยื่นชุดนอนให้เขาเนี่ยนะสังเก อืม

เกลียดูอาการดูอะไรเข้าด้วยนะครับเพราะว่าต้องยอมรับแหละบางกรณีมันก็จะไม่ปลอดภัยคือถ้าเราไม่ระวังถ้าเราไม่สังเกตอาจจะเป็นภัยกับตัวเราอีกได้นะครับเดี๋ยวมันจะออกมาไม่อบอุ่นหัวใจแบบนี้ใช่แต่ว่าคือบางคนก็บอกว่าเอ้ยทำคอนเทนต์หรือเปล่าแต่คนก็จะบอกว่าถ้าเกิดทำคอนเทนต์แล้วเป็นแบ